เมาแล้วขับไปเฉียวชนเขาก็ผิดซ้ำไปอีก

ไม่ยอมให้ตำรวจตรวจไม่ยอมให้ตำรวจจับ
เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจปลอม
แต่น้องชายผมเป็นตำรวจจริง
ต้องรอให้น้องชายมาก่อนถึงจะยอมไปโรงพักด้วย

ไม่มีอะเครื่องแบบมันซื้อได้ บัตรอยู่ไหนบัตรอยู่ไหน เฮ้ยพวกมึงมีฉายชีพปะเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของคุณ แล้ว แล้วพวกมึง
มิจฉาชีพปะเนี่ย ไม่ใช่แกมา

ถ่ายก็ถ่ายพี่พี่ ตำรวจจริงก็ไม่รู้เนี่ย เอาเลยค่ะเต็มที่ค่ะ
คุยกับร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอก

มึงคุยเนี่ยตำรวจจริงเนี่ย

พี่ชื่ออะไร พี่ไปออกโหนกระแสผมไหมพรุ่งเนี้ย โอ้
ใช่ครับพี่ดังแน่ครับพี่เสื้อฟ้า
แล้วนี่เข้าข่ายอะไรรู้ไหมรู้ไหมน้องผมเป็นใคร

แน่นอนตอนนี้ดังแล้วเพราะว่าออกทีวีหลายช่องเหลือเกินนะคลิปนี้นะฮะ
นี่แหละครับก็เป็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้แหละนะฮะ
เจอแบบนี้ก็ตำรวจก็หัวจะปวดนะครับ
ไม่ยอมให้จับขอตรวจบัตรก็ไม่ยอม
เพราะว่าตำรวจเขาบอกว่าเป็นตำรวจปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้
และยังท้าทายอยากจะไปออกรายการคุณหนุ่มกัญชัยซะอีก

นะฮะคลิปนี้ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนในกรุงเทพนี่แหละครับนะฮะ
ที่เสื้อฟ้าเขาเมามาแล้วเมามาเนี่ยเมาแล้วขับมันผิดอยู่แล้ว
แต่เขาไปขับรถเฉียวชนรถชาวบ้านไง

พอตำรวจมาถึงก็กลางใส่ตำรวจนะฮะ
แล้วก็มีการต่อสายโทรศัพท์ให้คุยกับตำรวจที่จับกลุ่มให้คุย
กันกับน้องชายเขาที่เป็นตำรวจเขาว่าอย่างนั้นพอคุยกันแล้วนะฮะพอตำรวจคุยแล้วก็จะนำตัวแน่นอนผู้ชายคนนี้ไปโรง
แต่ไม่รู้นะฮะว่าตอนนี้พี่เสื้อฟ้าสั่งหรือยัง

แต่ถึงแม้คุณจะเป็นพี่ชายของตำรวจ
เมาแล้วขับคุณก็ต้องโดนข้อหาตามกฎหมาย

อีกหนึ่งข้อหาอาจจะโดนข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานพ่วงหรือเปล่า

เพราะว่าพฤติกรรมแล้วก็ขัดขืนพอสมควร
นะฮะเอามาฝากกันกับเรื่องของคนเมาแล้วขับนะ